ทำให้คนเราขาดสติจนมีข่าวบ่อย
เมื่อวานนี้นะครับหนุ่มลำปาง
ที่เลิกรากันไปกับเมียแล้วนะ แต่ปรากฏว่าไปเจอเมีย ค่ะ

หนุ่มลำปางคนนี้ขับรถกระบะมา ไล่ชนรถเก๋งคันสีขาวนี้อย่างบ้าคลั่งเขาใช้คำนี้ ค่ะ
ใช่ เลิกกัน แล้วอะ ค่ะ ค่ะ เออ ไป ไปดูคลิปไหม ไปดู คลิปคลิปนี้กันก่อนเลยครับ

ผู้ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่ามาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
แล้วถูกไล่ชนเหมือนกัน โดยไม่ได้ ตั้งใจ โดนหางเลขไปด้วยนะครับ เหมือน โดนหางเลขไปด้วย
เดินหน้าชนทั้งถอยหลังชนชนซ้ำแบบนี้หลายครั้ง
จนพังยับเยินไปทั้งสองคันทั้งรถเก๋งแล้วก็รถกระบะคันสีเทานี้นะครับ
ก็ท่ามกลางชาวบ้านและคนงามโรงปูนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
พยายามตะโกนห้ามปรามแต่คนขับรถกระบะกลับไม่ยอมฟังครับ
ถอยรถชนซ้ำอย่างบ้าคลั่งจนด้านหน้ารถเก๋งยุบเข้าไปติดกับห้องโดยสาร
และที่สำคัญนะครับยังมีคนอยู่ในรถอยู่เลย
เมื่อรถกระบะอิซูซูสีเทาคันก่อเหตุไม่สามารถขับต่อไปได้เพราะรถเขาก็พังเหมือนกัน
ที่ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ชาวบ้านจึงช่วยกันควบคุมตัวเอาไว้นะครับแล้วก็หวิดเกิดการรุมประชาทัณฑ์ขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้เองนะครับ
หน้าโรงงานมงคลก่อสร้างบ้านเมาะสถานีตำบลแม่เมาะอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
จากการตรวจสอบทราบว่าคนขับรถกระบะอิซูซุคันสีเทาคันก่อเหตุ
ก็คือนายวุฒิชัยปินวงอายุ ยี่สิบสาม ปี

คนแรกคือนายอุบลตระกูลใต้อายุ ยี่สิบสี่ ปี
และอีกคนที่ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันไม่รู้อิโนอิเน่แต่ผ่านมาในเส้นทางนี้
ก็คือนายประสิทธิ์แสนปล้องพนักงานการไฟฟ้าแม่เมาะ
คนที่ขับรถกระบะอีกคันหนึ่งที่โดนชนโดนหางเลขไปด้วย
ได้เกี่ยวอะไรกับคนสองคนนี้นะคะ ใช่ครับ
พนักงานสอบสวนสพแม่เมาะสอบปากคำนายวุฒิชัยผู้ก่อเหตุ
ก็ให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถกระบะอิซูซุสีเทาไปเยี่ยมลูก
ที่บ้านของอดีตภรรยาที่จริงก็เลิกรากันไปแล้วเมื่อ สองสาม เดือนก่อน
แต่ขณะที่ภรรยาเนี่ยนะฮะเออขออภัย
ขณะที่เจียวไข่ให้กับลูกชาย
เห็นนายอุบลภรรยาเนี่ยนะเจียวไข่ให้กับลูกชายอยู่

มาส่งอดีตภรรยาที่บ้าน และกำลังขับรถกลับ
ด้วยความหึงหวงครับจึงขับรถกระบะไล่ตามนะครับ

เพื่อจะห้ามไม่ให้มายุ่งกับอดีตคนรัก
แต่นายอุบลกลับไม่ยอมหยุดรถ
อุบลคนขับรถแจ๊สสีขาวกลับไม่ยอมหยุดรถ
ทำให้รู้สึกโมโหจนขับรถพุ่งไปชนตามคลิปนี่แหละครับ
นายวุฒิชัยคนหัวร้อนคนนี้บอกว่า
แม้ว่าจะแยกกันอยู่กับภรรยาแล้วก็ตาม
แต่ก็ยังแวะเวียนมาหาลูก
แล้วก็มาทำกับข้าวให้ลูกชายเป็นประจำ
เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นขอโทษผู้บาดเจ็บ
และขอโทษสังคมที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงนี้ขึ้นนะครับ
นะครับ อยากขอโทษตั้งครอบครัวที่เสียหายครับ ครับแต่ที่ทำไปเพราะว่าเรา อารมณ์ชั่ววูบครับ ครับ อารมณ์ชั่ววูบเนาะ ครับ
แล้วแล้วแฟนนี่คือเขาเขาได้เลิกกันไปนานแล้วครับ ครับ เลิกกันไปได้สองเดือนสามเดือน มีลูกด้วยกันหนึ่งคนครับ ผู้ชายครับ อายุสี่ขวบครับ มีลูกกี่คน ผู้ชายผู้หญิง อายุเท่าไหร่ สี่ขวบเราก็ยังไปดูลูกอยู่ทุกวัน ครับ
แล้วเขายังพักอยู่บ้านท่านอยู่ครับ ครับ

ส่วนแม่ของอดีตภรรยานายวุฒิชัยนะครับ
บอกทั้งน้ำตาบอกว่าที่ผ่านมาลูกเขยเนี่ย

จริงเป็นคนขยันเป็นคนนิสัยดี

อาจเป็นเพราะขาดสติแหละครับ
กันไล่กันไป ถ้าจะมาว่าลูกแม่ไปทำร้ายพยายามฆ่าเขาไปได้นะแล้วขอให้หยุดลงโซเชียลเดี๋ยวนี้เลย
เพราะความจริงมันเหมือนใจจะอี้
ลูกแม่ ลูกเคยแม่เนี่ย
แต่เขาเป็นคนขยันเขาเป็นคนดี

ประชาชนคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยเจ้า
งดคือข่าวดราม่าของลูกบ่าวแม่ลูกเขยแม่ด้วย
เพราะคนเฮาความฮักอะมันตาบอดได้คนฮักคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งจัง
อีกคนนึงรักแต่อีกคนนึงลืม
โอ้โหนี่คำพูดแม่ยายนะแม่ยายนะรักลูกเขยนะ
ฟังจากที่แม่ยายพูดนะครับแล้วก็ยืนยันลูกเขยเป็นคนดี
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกพิสุปกรณ์น้อยปักษาผู้กำกับการสพแม่เมาะ
เปิดเผยนะครับว่าพนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินคดีกับนายวุฒิชัยผู้ก่อเหตุ
ในข้อหาหนักเลยนะคุณพยายามฆ่า
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
และอีกข้อหาหนึ่งก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะครับ